ก็คือ ในการขับรถเนี่ย
ผู้ขับขี่ต้องขับรถในทางด้านซ้าย
ทางด้านซ้ายก็คือคนที่ขับด้านขวาเลนสวนอะไรเงี้ยเขาผิด

ประมาทหวาดเสียว อ่า ประมาทหวาดเสียวนะครับ

ซึ่งการ แบกเต็นท์ใหญ่ๆไปอะครับมัน กีดขวางอยู่แล้วอา ครับ
ใครขับมาตามปกติวิสัยตามปกติของเขาเนี่ย ครับ

แล้วก็ขับในลักษณะอ่าประมาทหวาดเสียวอัน
อาจเกิดอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์สิน

ก็คือเกิดอันตรายแก่ผู้ใช้รถใช้ถนนท่านอื่นนั่นเอง

แล้วก็อาจจะเข้าอ่ามาตรา สี่สิบสามวงเล็บห้าด้วยนะครับ
ก็คือขับขี่ในลักษณะที่ผิดปกติวิสัยของการขับรถตามธรรมดา
ซึ่งก็ คือปกติวิสัยเนี่ยเขาไม่ขับกันอย่างนั้นอืม
หรือก็ควรควรจะเก็บเต็นท์ให้เรียบร้อยก่อนไหม
แล้วก็ใส่ รถกระบะรถบรรทุกอะไรไป นึกออกใช่ไหมครับครับอืม

เขาก็จะจัดเก็บให้เรียบร้อยแล้วก็ขับรถออกไป
หรือว่าในกรณีที่บรรทุกอะไรเงี้ยก็ต้องมีสัญลักษณ์อะไรพวกนั้นด้วยใช่ไหมครับ

แล้วก็อาจจะเข้ามาตรา สิบสาม วงเล็บแปดนะครับก็คือขับขี่โดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือความเดือดร้อนของผู้อื่น
ซึ่งเป็นการขับขี่ที่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนได้นั่นเอง
ซึ่งตามพรบจราจรมาตรา สี่สิบสาม วงเล็บสามแล้วก็วงเล็บสี่นะครับครับ
ก็จะผิดตามมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด มีโทษปรับ สี่ร้อย ถึง หนึ่งพัน บาท
ส่วนอ่ามาตรา สี่สิบสามวงเล็บ ห้า กับวงเล็บ แปด เนี่ยก็จะ ผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยหกสิบนะครับ ก็คือมีโทษจำคุกไม่เกิน สาม เดือนครับครับ
ปรับตั้งแต่ สองพันถึงหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นบาท ซึ่งก็ค่อนข้างรุนแรงนิดนึงนะ อืมครับ
เพราะว่ามีโทษจำคุกด้วย ใช่แล้วก็อีกส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วน การบรรทุก อืม ครับ
การบรรทุกเนี่ย ตามมาตรา สิบแปด ก็เขาเขาระบุไว้ว่านะครับ
รถที่ใช้ในการบรรทุกคนสัตว์หรือสิ่งของเนี่ย
ต้องเป็นรถบรรทุกในลักษณะที่อ่า ลักษณะ ชนิดรถ
แล้วก็ตามที่กฎหมายกระทรวงกำหนด
รถพ่วงน้อยเนี่ยรถ พ่วงข้างของจักรยานเนี่ยเขาก็ไม่ควรบรรทุกอย่างนั้นครับ
ว่าการที่ คุณจะบรรทุกสิ่งของใหญ่ๆหรือว่าอะไรเงี้ย ครับ
มันก็ควรจะเป็นรถกระบะหรือว่ารถบรรทุก

ครับผม อืม ว่าคุณเป็นของอะไรก็จะ ไม่เป็นตามมาตราสิบแปด
แล้วก็ผิดตามอ่ามาตรา ยี่สิบ นะครับ ก็คือ
ผู้ขับขี่เนี่ยที่ขับขี่บรรทุกคนสัตว์สิ่งของเนี่ย
ต้องจัดให้มีสิ่งป้องกัน
ไม่ให้คนสัตว์สิ่งของอะไรเงี้ยตกหล่นรั่วไหลหรือว่าส่งกลิ่น